จะพาไปกินหมูสะเต๊ะห่อใบตองที่แสนอร่อย
แล้วไม่ได้มีดีเฉพาะหมูสะเต๊ะอย่างอื่นเขาก็ดีด้วย
จะดีเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
เอาหมูมาห่อใบตองเพื่อเก็บความร้อนแล้วก็
มันจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ลูกค้าก็จะบอกว่าหมูเต๊ะของคุณอร่อยมาก
ค่ะ เจ๊เองค่ะ เจ้าของร้านหมูสะเต๊ะเจ๊เองค่ะ
พอดีเจอคนรู้จักเขาเซ้งร้านหมูสะเต๊ะ
ลองดูก็ลองผิดลองถูก
สูตรนี่ก็ปรับปรุงเองใหม่หมดเลยลองไปเรื่อย
ทีนี้ลูกค้าเขามาทานเขาก็บอกว่า
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วเออ
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมา
มีหมูสะเต๊ะมีไก่มีตับมีไส้มีกุ้งมีเนื้อ

แล้วก็เรามีน้ำมันหน่อยทำให้มันนุ่ม
เคล็ดลับคือตรงน้ำมันเนี่ยจะทำให้หมูนุ่ม
ใช้วันต่อวันมันจะนุ่มมันสดด้วย
ไฟเราไม่แรงมันจะหมูมันจะแห้ง

ไก่สะเต๊ะแม่ก็เลือกส่วนน่องค่ะ
แล้วเราก็เอามาแร่เสร็จล้างเสร็จ
แล้วก็เอามาหมักกับสะเต๊ะคือว่า
ของเราก็นุ่มไม่แข็งกระด้าง

แล้วเราเคยมาหมักปิ้งไม่นานมันก็จะนุ่ม
ไส้หมูของแม่ก็แบบต้องไปหมักต้องไปต้ม

ถึงจะได้กลิ่นพริกไทยเยอะ
กุ้งนะคะ เราก็มาทำความสะอาด

พอปิ้งเราพรมกะทิมันก็หอมหวาน
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อีก
ส่วนเนื้อสะเต๊ะใช้ส่วนสะโพกค่ะ
เนื้อสะเต๊ะเราก็จะหมักเวลายาวหน่อย

เออมีขนมปังร่วมด้วยก็
อะลอง
สูตรคือว่าเราคิดเอาเองอะ
เราต้องใช้เครื่องตวงงาอะไร
เราจะใช้รู้สึกอย่างดี
มันจะหอมกลมกล่อมดี
ลูกค้าเขาบอกเออใช้ได้
จ้ะคือเรามีน้ำตาลน้ำส้มเกลือ

ลองไปเรื่อยลองผิดลองถูก

เอาหมูมาห่อใบตองเพื่อเก็บความร้อน
แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ

ไส้ไม้ละสิบสองเนื้อไม้ละสิบสาม

ขนมปังที่นี่ขายคู่ละสิบเองค่ะ
แม่เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์

เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง

มีหลายอย่างที่เอามาทำเป็นสะเต๊ะ